ไปให้กำลังใจที่นี่ด้วยเหมือนกันค่ะน้ำท่วมที่จังหวัดระยอง
ตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายลงแล้วบางพื้นที่น้ำยังท่วมสูงอยู่
แต่ว่าบางจุดนี้ก็ลดระดับลงไปแล้วส่วนที่น้ำท่วมสูงอยู่
เจ้าหน้าที่เร่งระบายน้ำอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะคะ
หลังฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดระยองแล้วก็ตกหนักด้วย
ส่งผลให้มีน้ำไหลทะลักเข้าท่วมฉับพลันในหลายอำเภอ
จุดที่น่าเป็นห่วงคือตำบลทัพมาแล้วก็ตำบลเนินพระ
ซึ่งเป็นพื้นที่น้ำท่วมหนักเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยค่ะ
ก็ยังคงมีน้ำท่วมสูงอยู่โดยเฉพาะบนถนนแล้วก็ไหลเข้าทั่วบ้านเรือนด้วย
ตอนนี้ระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร
บางพื้นที่เนี่ยโอ้โหสูง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรเลยนะคะ
นายบุญรอดเกษมรัตนาชัยชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลเนินพระบอกค่ะ
ว่าพื้นที่ตรงนี้เหมือนกับเป็นแอ่งกระทะของจังหวัดระยอง
ถ้าหากเข้าสู่ช่วงฤดูฝนและฝนตกหนักน้ำก็จะท่วมสูง
เร็วจนทำให้หลายบ้านในพื้นที่ตำบลเนินพระ
แต่ว่าโชคดีปีนี้ฝนไม่ตกต่อเนื่องกันหลายวัน
ตอนนี้น้ำเองก็ค่อยๆลดระดับลงไปมากพอสมควรแล้วค่ะ
โทษนะฮะประมาณหัวเข่าแต่ถ้าท้ายท้ายหมู่บ้านเนี่ยก็จะเอ่อเกือบถึงเอวละ พอน้ำท่วมนี่มีใครที่แบบขนของไม่ทันบ้างพี่ ก็มีหลายบ้านนะหลายบ้านที่เขาไม่ได้อยู่บ้านเพราะว่าต้องต้องบอกว่าเขาตั้งตัวไม่ทันจริงๆว่าน้ำน้ำมันมาเร็วนะ
บางบางบ้านเขาไม่มีคนอยู่บางบ้านเขาทำงานกะดึกอย่างเงี้ยฮะ

ผมขนทันครับเพราะผมผมกลางคืนผมอยู่บ้าน
แล้วผมรู้ตัวอีกทีก็ประมาณตีสี่
แล้วก็รีบเอาเอารถออกก่อนเลย
แล้วก็มายกของขึ้นที่สูงพวกนี้
นายประเสริฐวงศรีค่ะนายกเทศมนตรีตำบลทับมาบอกว่า
ตอนนี้ก็ระดมคนงานเร่งช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ
ก็มีการนำเงินไปซื้อข้าวปลาอาหารให้กับชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วม

แล้วก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่หลายตัว
เพื่อเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำในจังหวัดระยอง
นอกจากนี้ยังบอกอีกค่ะว่าการสูบน้ำเร่งระบายน้ำ
ยังคงมีการวางกระสอบทรายเพื่อกั้นน้ำจากคลองทับมา

ตอนนี้ระดับน้ำถึงแม้ว่าจะลดแล้วแต่ก็ลดยังไม่มาก

สถานการณ์น้ำก็จะระบายเข้าสู่ภาวะปกติได้ค่ะ